สุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
เศรษฐีป้ายแดง
รวย กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้ครับเราอยู่ที่หน้าวัดแขก

จะมาตามรอยความอร่อย

หอมมากหอมแบบหอมเลยอะ
และจะบอกว่ารุ่นที่เราปัจจุบัน

วันนี้ครับเราจะมาล้วงความลับความสำเร็จนะครับ
รวมถึงสูตรการทำขนมปังสังขยาใบเตย

ที่ร้านอาม้าเบเกอรี่

ย่านวัดแขกก็ต้องมาร้านนี้เลยครับ

ร้านขนมที่อบจากเตาทำสดวันต่อวัน
โดยเฉพาะขนมปังไส้สังขยาใบเตย
ที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นนัมเบอร์วันเลยก็ว่าได้
ซึ่งดูจากลูกค้าที่ยืนรออยู่หน้าร้านแล้วเนี่ย
เรียกว่าแน่นล้านเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าให้เฮียป้องและน้องจ๊ะ
ล้วงเคล็ดลับความปังของร้านอาม้าเบอร์เกอรี่ดีกว่า

ให้ร้านขายดิบขายดีได้ขนาดนี้

นี่นะฮะนี่น้องอุ๋ม
ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เป็นร้านดังอยู่แล้วเฮีย

เขาบอกว่าที่นี่นะคะมีทั้งหมดสิบเอ็ดรสชาติด้วยกัน

มีสังขยาแฮมหยองแฮมชีสไส้กรอกไส้กรอกไก่ไส้กรอกหมูหยอง
พิซซ่าเนยสดไส้ไก่เผือก

เขาบอกว่าถ้ามาย่านศรีลมนะคะต้องมาแวะซื้อปังสังขยาใบเตย

อยากรู้ว่าเรามีทีเด็ดยังไงที่แบบคนมาต้องแวะซื้ออะ
สังขยาของร้านเรานะคะเป็นสังขยาที่กวนสดใหม่ทุกวัน
ไม่ใส่สารกันบูดใช้กะทิสดใช้ใบเตยสดไม่ได้ผสมสี
ขนมปังกับไส้สังขยาก็เป็นสูตรที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นอย่างนี้ค่ะ
แล้วทำไมชื่ออาม้าครับแถวนี้มีคอกม้าหรือเปล่า?
เพราะว่าไม่ใช่ค่ะ ที่บุกเบิกอะค่ะเป็นเอ่ออากงกับอาม่า

แต่วันนี้ครับน้องจ๊ะคุณผู้ชมครับมาถึงร้านที่ออริจินัลมีประวัติกว่าห้าสิบปีขนาดนี้ ค่ะ
ขอกันดื้อเลยดีกว่าขอสูตรดีกว่า ว่าทำยังไงถึงจะหอมอร่อยและขายดิบขายดีขนาดนี้

แต่พี่อุ๋มดูน่าเครียดนะเพราะบอกขอสูตรอะ
ไม่ต้องเครียดหนูขอมาร้อยกว่าร้านหนูยังจำไม่ได้เลยสักร้านเดียวไม่ต้องเครียด ไปค่ะไปเดี๋ยวให้น้องอุ๋มพาไปลุยหลังร้านครับ
อาเลข

อกไงไม่รู้จักสังขยาใบเตยไงอันนี้นะคะเป็นวัตถุดิบที่จะต้องใช้ในการทำสังขยาใบเตย

น้ำตาลค่ะ ไข่ค่ะ แป้งกวนไส้ นมข้นจืดค่ะ ใบเตยกับคั้นสด
สูตรลับสังขยาใบเตยของร้านอาม้าเบเกอรี่คือการใช้ใบเตยสดมาปั่น
และขันเอาน้ำสดสดนำมาทำเลยนั่นเองล่ะครับ
ความหอมเนี่ยจะได้ไม่หายไปไหนจากนั้นก็นำมาผสมกับน้ำตาลสาย
นมไข่หัวกะทิเนยอย่างดีแป้งกวนไส้ตั้งไฟแรงเคี่ยวและคนตลอดเวลา
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีเราก็จะได้สังขยาใบเตยที่หอมแบบนี้แล้วล่ะครับ
แดมพอเป็นอย่างนี้แล้วเราเอาไปยัดในขนมปังไง
ใช่เดี๋ยวเรายกขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราก็ประหยัด
ไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลยไหมเฮีย โอเค
คุณผู้ชมครับลิฟท์ที่เห็นอยู่ในร้านอาม้าเบเกอรี่แห่งนี้เนี่ยมีอายุราวกว่าสามสิบปีแล้วล่ะครับ
เนื่องจากที่นี่มีความสูงถึงสี่ชั้นโดยชั้นสี่จะเป็นพื้นที่ของการทำแป้งอบขนม
ดังนั้นต้องใช้ลิฟต์เพื่อช่วยในการขนของรับส่งขนมจากชั้นสี่และชั้นหนึ่งนั่นเองล่ะครับ
เฮียป้องและน้องจ๊ะเข้าไม่ได้นะจ๊ะเพราะเขารับน้ำหนักได้แค่ยี่สิบกิโลกรัม
วันนี้เห็นทีให้ออกกำลังกายเดินขึ้นชั้นสี่กันหน่อยดีกว่าครับ
ก่อนที่เราจะให้เฮียป้องและน้องจ๊ะเปิดสูตรลับการทำแป้งขนมปังอาม้า
ที่ลีลาเนี่ยจัดจ้านไฟลุกแบบนี้นี่แหละครับกับร้านนี้เลย

ถ้านับอายุคนผัด
เขามีร้านตั้งแต่อายุสิบแปด สามสิบหกปีเลยนะคะ

แล้วขายแต่หอยแมลงผู้ทอดแบบนี้ขายดีขนาดไหนกันล่ะครับเนี่ย

เมื่อกี้นี่คือเขาลงสองเตาพร้อมกันเลย

ถ้าจังหวะน้อยเราก็อาจจะลงยี่สิบแล้วก็แบ่งไปสองเตา
แต่ถ้าคนเยอะเราก็ลงสองเตาไปเลย
เพราะว่าการผัดหอยมันใช้เวลานานไงคะ

ต้องรอกระทะหน้าอย่างเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาสมัครใจเราแต่เราจะบอกกับเขา

แสดงว่าต้องอร่อยแน่

ต้องเป็นหอยสดเราไม่ใช้หอยต้มหรืออะไร

คือทุกสิ่งทุกอย่างเราทำเหมือนกับเรากินด้วย
ถั่วงอกเราก็ล้างสารส้มอะไรอย่างเงี้ยเราเน้นเราเน้นคุณภาพมากกว่า
แต่เห็นทอดแบบไฟลุกขนาดนี้เนี่ยเป็นเทคนิคการทำให้หอยทอดกรอบอร่อยด้วยหรือเปล่าล่ะครับ
ใช่ใช่ทุกอย่างมันอยู่กับไฟนะคะที่มันกรอบได้ขนาดนี้
ทุกอย่างอยู่กับไฟหมดแฟนพี่เขาใช้ไฟแรงเนอะ
น้ำมันมันก็ระเหยเนาะแล้วมันก็เหมือนรีดไงพอมาตอนแบ่งเขาก็รีดรีดตักออกตักออกเงี้ย
ให้มันกรอบใช่ไหมจะไม่มีน้ำมันเก่าหรือว่าอะไรเพราะมันระเหย
เมื่อตอนเราเร่งไฟไงแล้วเขาก็รอจนกอดแล้วก็เอาขึ้นไง
แต่ความอร่อยของหอยทอดสิงห์บุรีที่อายุทยาแห่งนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ส่วนมากลูกค้ามาให้ดูแล้วก็มีคนโทรมาบอกอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยได้ได้เสพโซเชียลเท่าไหร่
บางคนก็บอกมาจากสระบุรีมาจากระยองอะไรอย่างนี้
ก็มีมาบ้างเพื่อมาลองมาลอง
เขามาไหว้พระก็แวะมาอะไรประมาณนี้
แล้วลีลาการทอดหอยแบบทอดไปเต้นไปแบบนี้เนี่ย
มีส่วนช่วยดึงดูดลูกค้าได้ด้วยหรือเปล่าล่ะครับ

เคยถ่ายไปลงนิตยสารต่างประเทศด้วยนะ
เขาก็เป็นสไตล์ของเขาเราก็ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งตรงนู้นเท่าไหร่
เพราะว่าเขาก็ใช้สมาธิเนาะเพราะว่ามันใช้ไฟแรงไงเผลอหน่อยไม่ได้เดี๋ยวไหม้
ใครชวนคุยเนี่ยถ้าขนาดผัดเลยเขาไม่เอาบอกเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุย
ทีแรกขายอยู่หน้าวังก่อนก็คือเพื่อนเขาเปิดเพลงแล้วก็นั่นแหละเขาก็อย่างนี้มาตลอด
แล้วพอเรามาขายตรงนี้เราก็ต้องมีลำโพงเพราะว่าเสียงเพลงก็เออเหมือนกับว่าให้จังหวะเขาไปด้วยใจเย็นลง
ดูท่าจะสนุกนะเนี่ยแล้วเคยนึกคึกไปเต้นกับคุณพ่อด้วยไหมล่ะเนี่ย
ถ้างั้นระหว่างลีลากับความอร่อยอันไหนเด็ดกว่ากันล่ะครับ
ต้องอร่อยสิคะร้านนี้ต้องรสเด็ดค่ะ
ที่เขาติดใจก็คือว่าอาหารอร่อยนะคะไม่ใช่ว่าลีลาลีลาเป็นส่วนประกอบรสชาติของเราต้องมาก่อน
เราใส่ใจลูกค้าเราต้องเอาคุณภาพมาก่อน
แต่สิ่งสำคัญจริงของการมีแรงทำอาชีพนี้
ก็คือการทำเพื่อครอบครัวใช่ไหมล่ะครับ
ทำเพื่อลูกนี่แหละเพราะตอนแรกเขาก็ สอบสาธิตได้เน

ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ
แต่ช่วงหน้าได้เวลากลับไปเปิดสูตรขนมปังที่ร้านอามาเบเกอรี่อีกครั้ง

ดีเท่าเท่าที่ผ่านมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮียค่ะต้องบอกเลยว่ามาที่นี่แล้วเนี่ย
สายมูต้องยกให้หนูค่ะ เดี๋ยวเราเข้าวัดแขกสีลมนะคะ ครับผม เศรษฐีป้ายแดง
หลังจากที่เฮียป้องและน้องจ๊ะได้เคล็ดลับการทำสังขยาใบเตยกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาเปิดสูตรลับการทำแป้งขนม
ปังอาม้าว่าทำยังไงให้ขายดิบขายดีแบบนี้
ตามไปกันเลยครับ อ่ามาถึงแล้วชั้นสี่ ค่ะ
ชั้นนี้เป็นเหมือนแบบโรงงานเลยอะน้องอุ๋มจะทำอะไรต่อครับ
ก็เดี๋ยวจะตีแป้งค่ะ น้ำตาลค่ะ ก็คือแป้งค่ะ
น้ำตาลค่ะ ทุกอย่างก็คือมีการตวงหมดแล้วล่ะ อันนี้เกลือ ใช่อันนี้เกลือค่ะ น้ำตาลกับเกลือพยายาม
ใส่ให้มันแยกๆกัน ต่อไปอะไรคะ
ยีสต์ค่ะ ก็ ยีสต์ อะต่อไปอะไรคะ

ก็คือตัดแป้งได้ขนาดที่พอเหมาะ

ได้แป้งก้อนเหมาะเจาะแล้ว

โอเคมา

โอเคได้

นิ้วโดนได้ไหมเนี่ย ได้ค่ะ อ่า

นี่ตอนนี้นะคะเฮียกำลังทำไส้ใหม่ค่ะ

เขามีเคล็ดลับก็คือว่าต้องห่อไส้ให้มิดห้ามรั่ว

เพราะว่าไม่งั้นถ้าพอมันขึ้นฟูอะค่ะ

โอเค เราดันเอาใช้มือนี้ดัน

สามสิบ นาที และอุณหภูมิในการอบล่ะคะ

เพราะว่าเตาของแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน

หลังจากอบจากเตาร้อนขนม
ถูกลำเลียงลงมาผ่านลิฟต์ตัวเดิม
ซึ่งแต่ละรอบก็จะสามารถขนย้ายขนมปังไม่ต่ำกว่าสองร้อยลูกต่อเที่ยว
เพื่อนำมาบรรจุในกล่องพร้อมขายหน้าร้านโดยปกตินะครับ
ทางร้านจะเปิดขายเก้าโมงเช้า
แต่ถ้ามาช้าหรือมาช่วงบ่าย
บอกเลยว่าของเนี่ยแทบจะหมดแล้วก็ว่าได้
เรียกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยล่ะครับ

กล่องใหญ่ก็คือแบบนี้สิบชิ้น

ใช่ค่ะก็จะมีเป็นรวมมิตรค่ะ
หอมนุ่มนะครับแล้วก็ไม่หวานแบบ
จนไม่อร่อยหวานกำลังดีเบา

ต้องหวานมากแน่อันนี้จ๊ะว่ากำลังพอดี

ใหญ่ขนาดนี้มาคุมคนมาคุมการผลิตเนี่ย
คือแบบรับผิดชอบได้ไงท้อไหมเหนื่อยไหม

เราก็เรียกว่าต้องรับผิดชอบกับพี่สาวเต็มตัวเลย
ตอนนั้นเรียกว่าคุณแม่บอกกับเราว่าไงฮะ
เออเหมือนตอนแรกก็แบบว่าเรียนอยู่

ก็เหมือนแบบว่าที่บ้านโทรมาบอกว่า เออ คุณพ่อเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ ยอยากกลับมาไหมอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า เออกลับมาดีกว่าครับ ครับอ่า
เพราะว่าปกติท่านไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาล ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ขอโทษนะตอนนั้นน้องเรียนอยู่เมืองนอก ที่ฝรั่งเศส ทำอาหารนี่แหละ เมื่อคุณพ่อ
ห้า ทายาทรุ่นที่สองของร้านอามาเบเกอรี่จากไปอย่างกระทันหันด้วยปัญหาสุขภาพ
ทำให้ลูกสาวสองพี่น้องต้องเข้ามารับช่วงต่อกิจการของทางบ้านคนพี่จบวิศวะมาและวางแผนไว้ว่า
จะหาประสบการณ์ในสายทางที่เรียนมาสักระยะขณะที่คนน้องก็กำลังสนุกสนานกับการเรียนทำขนมอยู่ต่างประเทศ
แต่เมื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทั้งสองคนก็ต้องวางความฝันไว้แล้วเบนเข็มไปสู่ธุรกิจอามาเบเกอรี่แทนนั่นเองล่ะครับ
เราคิดไหมว่าร้านเนี้ยจะไปต่อยังไง ก็คิด
แต่ว่าก็เหมือนมีพี่สาวกับคุณแม่อยู่ก็ก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่
ตอนที่คุณพ่ออยู่เนี่ยคุณพ่อจะเป็นคนจัดการทั้งหมด

ทิ้งไว้แค่สมุดนามบัตร
ที่เราจะต้องติดต่อว่าวัตถุดิบเอาจากตรงนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
และนี่ก็คือคลังนำบัตรเล่มสุดท้าย

ซึ่งเป็นรายชื่อนามบัตรที่คุณพ่อเคยติดต่อสั่งวัตถุดิบต่าง

สมุดเล่มนี้ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก

ต้องมาต่อยอดอาม้าเบเกอรี่ในยุคที่สามนั่นเองล่ะครับ
เราก็อยากทำให้เป็นทั้งหมด
หมายถึงว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบ
เพื่อที่ว่าแบบเกิดมีปัญหาอะไรอะ
เราสามารถเข้าใจแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ที่มันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนรู้แล้วก็ปรับระบบในร้านนานไหมคะ
กว่าเราจะได้แบบ พี่ดูหนูว่าคล่องมากเลยนะตอนเนี้ย

มันคือการปรับตัวแบบอยู่ๆก็เจอโควิด
อยู่ก็แบบห้ามคนมายืนออหน้าร้าน
อยู่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องพยายามค่อยๆปรับตัวกันไป
เราทำมาสี่ปี ปีแรกเนี่ยก็ก็ปรับตัววุ่นๆแล้วล่ะ พอจะได้

แล้วมีลูกค้าที่ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อจนจนผ่านถึงรุ่นเราเนี่ย

ไม่เป็นไรนี่เราผ่านมาแล้วเป็นประสบการณ์
ก็แบบ ไม่เห็นดีเท่าเท่าที่ผ่านมาเลยอะไร แล้วก็เป็นเรื่อง

แรงแรงแรงแรงกระทบมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันนิดหน่อยอะพี่ว่า

ในการที่เปิดร้านเบเกอรี่
ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิต
จนถึงขายเลยค่ะ

ไหนจะ feedback ของแต่ละวัน

ยอดขายสต็อกอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมีหลายองค์ประกอบที่เราจะต้องแบบว่าดูแล
ต้องบริหารมันเนอะ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง
คือคุณพ่อจากไปแต่คุณแม่ยังอยู่และคุณแม่เป็นที่ปรึกษาที่แข็งแกร่งนะครับ
ว่ามีอะไรก็ถามได้เชิญคุณแม่เอาเมาส์ดีกว่า
สวัสดีครับ มาหมวยนะฮะกับน้องอุ๋มนะครับอืม สวัสดีค่ะ
ตอนนั้นที่อาม้าหนักใจครับที่ว่าต้องโอ้โหลูกสาวสองคนต้องมาต้องมารับภาระต่อ
ไม่เลยค่ะ ตอนนั้นถ้ามีปัญหาเราก็สอนเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอครับ ใช่ค่ะ
เราก็ต้องเข้มแข็งนะคะแล้วก็ต้องสารงานต่อจากพ่อให้ดีที่สุด
เพราะว่าลูกทั้งสองคนนี้เก่งมากแล้วก็น่ารักมากแม่ภูมิใจที่สุด
ภูมิใจมากแล้วก็มากที่สุด ดีใจดีใจที่ลูกสานต่อ
ทำธุรกิจที่บ้านมันมันอาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะคะ
แต่ว่ายิ่งในบ้านเราต้องยิ่งคุยกันเยอะ
พอเราคุยกันเยอะเราก็จะรับรู้ปัญหาแล้วก็เข้าใจแล้วก็แก้ไขปัญหาได้
อ่าวันนี้เดี๋ยวให้น้องอุ๋มนะคะฝากร้านนะคะว่าร้านอยู่ตรงไหน
แล้วก็ฝากเบอร์โทรได้เลยหรือว่าฝากเพจได้เลยนะคะ
ร้านชื่ออามาเบเกอรี่นะคะ ตั้งอยู่บนถนนสีลมก่อนถึงวัดแขกค่ะ
โลโก้สีเขียวกล่องสีเขียว ครับผม
ถ้ามีปัญหาสอบถามอะไรก็ add ไลน์มาได้ที่ ไลน์ at sign นำหน้า
อ่าถ้าใครที่ walk in ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องให้
คุณผู้ชมครับวัดพระศรีมหาอุมาเทวีหรือที่คนทั่วไปรู้จักกันดีว่าวัดแขกษีลมเลยไปพร้อมกับพวกเราเลยไปขอบอนกับพวกเราค่ะ
คุณไม่มีแล้วนะ อันนี้ก็เตรียมไว้ให้เรา ไม่ได้อดแน่ๆ ล็อกไว้ไม่งั้นไม่งั้นเราอด

ที่ไม่เคยไปวัดแขกสีลมเลยไปพร้อมกับพวกเราเลยไปขอพรกับพวกเราค่ะ
คุณผู้ชมครับวัดพระศรีมหาอุมาเทวี
หรือที่คนทั่วไปรู้จักกันดีว่าวัดแขกศรีลม
เป็นวัดทางศาสนาฮินดูแห่งหนึ่งในประเทศไทย
คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมาขอพรให้รักสมหวังรวมถึงการงานการเงิน
และขอให้ชีวิตเห็งปัง
นั่นเองล่ะครับโดยจะมาซื้อดอกไม้สีสันต่างตามความหมาย
และกราบไหว้ขอพรจากองค์เทพทั้งหลาย
อาทิพระแม่อุมาเทวีพระพิคเนธพระพรมพระแม่ลักษมีพระแม่กาลี
แต่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเผลอแป๊บเดียวเฮียป้องและน้องจ๊ะ
แวะมาเลือกดอกไม้กันแล้วเศรษฐีป้ายแดงมาทั้งที
สืบถามอาชีพพ่อค้าขายดอกไม้หน้าวัดแขกกันดีกว่า
ว่ารายได้เนี่ยจะปังขนาดไหน
เฮียค่ะต้องบอกเลยว่ามาที่นี่แล้วเนี่ย

เดี๋ยวเราเข้าวัดแขกศรีลมนะคะ
แต่ก่อนจะเข้าวัดเนี่ยเราต้องมาซื้อพวงมาลัยก่อน

มันพวงมาลัยที่จะดูสวยแปลกตากว่าที่อื่น

เจ้าของร้านนะคะ

มันจะดูไม่ดูแตกต่างกับที่ทั่วไป

พระแม่กาลีพระพิคเนต

ดอกไม้แต่ละชนิดแต่ละสี

สำหรับการซื้อดอกไม้ไปไหว้เทพฮินดู

ก็จะนิยมไหว้กับพระพิคเนต
ขอพรเรื่องการงานการเงิน
ความรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จ

เพื่อขอพรเรื่องของความรัก
ดอกบัวนิยมไหว้กับพระแม่รัศมี
ตามความเชื่อเรื่องคู่ครอง

ส่วนที่เห็นลูกมะนาวใช้ไหว้องค์เทพ

พวง อะของเราอันนี้รวมเรียกว่าได้ทุกเทพเลย ครับเทพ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

คุณแจงเดี๋ยวตามผมมาดูว่า ทั้งหมดหกจุดที่เราต้องแก้ไขนะฮะเดี๋ยวตามผมมาแล้ว ได้ค่ะ
อันที่หนึ่งประตูนะครับ ตอนนี้องศาหน้าร้านของคุณอะมันคาบเส้น
ซึ่งมันไม่ได้จับองศาหรืออักษรตัวไหนมันก็จะลอดช่องคือเงินหายหมด
เราต้องการให้มันมากินองศาตัวนี้ปั๊บเป็นองศามังกรตัวผู้ซึ่งซ้ายมือของคุณอะเป็นที่ทำผมทำอะไรเลย
เพราะฉะนั้นเราจะต้องหักเข้ามาอย่างนี้ อันนี้คือแก้ได้อันที่หนึ่งนะฮะ
จุดที่สองเราเดินมาปั๊บเนี่ยฮะเรามาเจอคานคานตัวนี้เนี่ยซึ่งมันต่ำมากเวลาเปิดประตูมากระแทกคานแล้วมันก็ซีลิ่งต่ำกว่าหัวมากเกินไปนะฮะ
หายไปก็คือทำเหมือนกว้างขึ้นหรือมันหายไปกลมกลืนไปกับธรรมชาติ
นะฮะแปะด้านนี้และด้านใต้ท้อง นะฮะส่วนด้านหลังไม่ต้องแปะ
ไม่จำเป็นนะครับอันนี้เป็นตัวแก้อันนี้จุดที่สอง
จุดที่สามที่เราต้องเดินไปแก้จุดหนึ่งก็คือจุดนี้โอ้โหเป็นประธานของบ้านเลย
จุดวาสนาเจริญลาภตามผมมาเลยครับ จุดนี้เนี่ยโอ้โห ถ้าแก้ได้
รับรองคุณมีทรัพย์เหลือจุดนี้คือเรียกว่าจุดศักดิ์สิทธิ์
ท่านผู้ชมนะเป็นทิศตะวันตกคือเป็นดาวภูเขา
ดาวภูเขาคือดาวเงินทองดาวประธานของบ้าน
นั้นเราเปิดมาแวบนะฮะ

เป็นอ่างล้างหน้าแถมเป็นห้องน้ำมีชักโคก
ซึ่งตรงกับประตูหน้าเลย นะครับ
เท่าไหร่ก็หมดครับหาได้ใช้หมดจริง
ห้องนี้ควรจะยกเลิก
ต้องย้ายห้องซ่วมและห้องน้ำไปอยู่
ขวามือของอาคาร
อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของไปใช่ไหม คะ แก้ เป็นห้องเก็บของไปนะฮะจุดที่สี่คือกระไดกระไดเนี่ยนะฮะหนึ่งเข้ามาปุ๊บมันผิดหลักอยู่แล้วไม่มีใครเขาขึ้นเพราะกระไดมันชันมากกระได
ตัวนี้จะต้องหันหน้าออกนะฮะคุณแจงไปทางประตู

เหตุผลทำไมเลขคี่เพราะบ้านหลังนี้มังกรตัวผู้อยู่ซ้ายมือ
กระดายตัวผู้เป็นเลขขี้กระดายตัวเมียเป็นเลขคู่
ท้องแตกก้างปลา ทรัพย์ไม่เหลือ นะครับ

อยากได้ตังค์ได้กระไรเชื้อเชิญนะครับ

ให้มันเป็นแสงสีเขียวสีแดง
ที่เรียกว่าหลากสีมาอยู่ด้านหลังให้มันมีแสงออกมา ก็จะดึงดูดลูกค้าที่อยากจะเข้ามาใช้บริการและใช้สอย ลูกค้าจะไม่ขาดสาย จุดที่ห้าของคุณแจงเคาน์เตอร์เก็บตังค์เนี่ยฮะไอ้ตัวนี้นะครับ อันนี้สำคัญ ค่ะค่ะ
จะมีจะรวยหรือจนหรือไม่มีตัวนี้ต้องวางให้ถูกที่
และความสูงสัดส่วนต้องถูกที่เคาน์เตอร์เก็บตังค์จะต้องไปอยู่
ซ้ายมือของอาคารนี่คือจุดตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งสอดรับกับบันไดประตูสอดรับกันเลย นะ ค่ะ
เคาน์เตอร์เก็บตังค์นี้รับรองรุ่งจุดที่หกของคุณที่ผิด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรจะย้ายไปอยู่ที่เคาน์เตอร์เก็บตังค์ด้านหลังของคุณ
หรือเลยไปหน่อยก็ได้สูตรนี้คือแก้ได้
แล้วก็ร้านคุณก็จะอยู่รุ่งเรืองได้ รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ตามใจเลยนะตอนนี้มีออเดอร์เยอะ เป็นชั่วโมงอะค่ะ นานเท่าไหร่ฮะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงเลย วันหนึ่งขายได้กี่จานกี่กล่อง โอ้โห ก็เกือบพันค่ะ
เคยมีแบบประสบการณ์ที่ว่าแบบ เออ ฮะจริงเหรอ มีปัญหาไหม จนเป็นลมค่ะ

โอ้ยเดี๋ยวพี่เอิร์กพี่เอิร์กมาคนเดียวปะคะ
ไม่วันนี้มีบริการดมาด้วยมาดูแล อารักขาพี่โดยเฉพาะนี่ดูดูโอ้เดี๋ยว
เอาจริงคนนี้บอดี้การ์ดหรือว่าโรคจิตเดินตามดู
นี่เป็นไรอยู่เฉยๆยังไม่มีใครมา
มาร้านเตี๋ยวหลัง
ก็เลยต้องมีบอดี้การ์ดมาด้วยเพราะพี่ก็เสียวหลังไง
เสียวหลังเนี่ยมันไม่ได้ต้องมาระวงระวังมันไม่ได้หวาดเสียวแบบนั้น
คือเมื่อก่อนอะร้านนี้ค่ะ เขามีร้านที่แบบตั้งโต๊ะอะเข้าไปตรงซอก ค่ะ
แล้วเวลาคนกินอะต้องนั่งหันหลังและไอ้ซอกที่เราเดินตรงเนี้ย
เขาจะเข็นรถเข็นผัก แล้วมันก็มี ใช่ มันผ่านหลัง
โมเมนต์หนึ่งที่ว่าไอ้ตะแกรงผักเนี่ยมันหล่นใส่คนที่นั่งกินในร้าน
เขาก็เลยเรียกกันอุ้ยนั่งตรงนี้เขียวหลัง

วันหลังเวลามากินก็นั่งหันหน้าสิจะได้ไม่เสียวหลัง
จะเสียวหน้าแทน ไม่ได้
ใช่แต่ว่าตอนนี้ร้านเขาก็ขยับเข้าไปด้านในมีที่นั่งแล้ว
พี่ได้ยินมาว่าเขามีสองเมนูก็คือกะเพราไก่กับไก่กระเทียม

แล้วไปถามเจ้าของร้านดีกว่าไปพี่เอิร์ก
ใครที่เคยบอกว่าของถูกและดีมีที่ไหนก็ต้องขอบอกว่ามีที่นี่นี่แหละครับ
ร้านเสียวหลังย่านปากคลองตลาด
ที่ใครต่อใครมาชิมก็ต้องบอกว่ากินจานเดียวเนี่ย

ที่สำคัญนะครับร้านนี้เขาขายแค่สองเมนูเท่านั้น
มีกะเพราไก่กับไก่กระเทียม
เห็นจานเบอร์เรอขนาดนี้เนี่ยเขาขายแค่จานละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยไม่อยากจะคุยขายได้เป็นพันกล่องเลยนะจ๊ะ
คงต้องให้น้องใบตองและพี่เอิร์กเข้าไปล้วงเคล็ดลับความรวยแล้วล่ะครับ

ขายอยู่ค่ะ นี่ไปถามเขาอย่างนั้นไปหาว่าเขา
ไม่คือหนูคิดว่าน่าจะแบบเรามาเช้าหมดแล้วหรือเปล่า
หลายออเดอร์อะ เป็นชั่วโมงอะค่ะ นานเท่าไหร่อะ ว้ายกลับบ้านเถอะ
ถึงแล้วอยากกินหนูเอากะเพราไก่ เอา ได้ค่ะ ได้ค่ะ นั่งรอเลยนะ ไก่กระเทียมค่ะ

ต้องรอนานแบบเราสองคนหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ เขาจะบ่นไหมเนอะ

มาร้านตอนบ่ายสองได้กินอีกทีบ่ายสองสี่สิบมันไม่เหมือนใครดีอะ
ชิ้นมันใหญ่ ผมเป็นคนกินเยอะอยู่แล้ว

ก็แบบรสชาติก็อร่อย อ๋อ มันอร่อย ใช่ ก็ต้องรอนิดนึงแต่เราอะ
ใจร้อน เราเอาไงดี แต่เราไม่ไหว
รู้ว่าทำไมมันผัดนานขนาดนั้นใครผัดคนผัดหน้าตาเป็นยังไงเขาใส่อะไรบ้าง
เหรอ ไปดูได้ไหมอะ เราจะกดดันเขา
วันนี้เชฟใหญ่ของร้านเลยนะพี่ออก

ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าบอกเลยทำทีเยอะและใหญ่ด้วย
แต่ของอร่อยอะมันต้องกระทะอย่างนี้จริงๆเนาะ
แปลว่าทำทีก็คือไม่ใช่ทีละจานเหรอคะ?

ทีต่อหนึ่งกระทะ หนึ่งนาทีต่อหนึ่งจาน อันนี้กำลังจะทำไก่กระเทียมก่อน ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นกะเพราตอนหลังค่ะ

ลุงวัญชัยจะใช้วิธีผัดพร้อมกันไปเป็นกระทะใหญ่ใหญ่ทีเดียวเลยล่ะครับ
โดยจะเริ่มจากการรวนไก่ให้สุก
ตักเอาน้ำมันส่วนเกินออกเพื่อให้เนื้อไก่แห้ง
จากนั้นปรุงรสและใส่เครื่องพริกไทยกระเทียมลงไปผัดให้เป็นไก่กระเทียม
แล้วแบ่งเสิร์ฟไปตามจำนวนจานที่สั่งเข้ามาก่อน

ก็จะทำการใส่พริกและใบกระเพราลงไปผัดอีกที
ซึ่งการหมักไก่นั้นจะทำในช่วงเย็นของแต่ละวัน

โดยจะหมักกับเครื่องปรุงที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้าน
ประกอบกับเทคนิคสำคัญนั่นก็คือ
การนวดไก่ขยอมขยอมเข้าไปแบบนี้นั่นเองล่ะครับ
จากนั้นก็หมักเก็บไว้ข้ามคืน
แล้วตอนเช้าก็จะได้ไก่ที่พร้อมเอามาผัดได้แล้วล่ะครับ
ตอนแรกขายหลายเมนูมากผัด
ไม่ไหวก็เลยเหลือสอง เมนู ใช่ ใช่ใช่ค่ะ แปลว่าเมื่อก่อนไม่ได้มีแค่สองก็ คือเป็นร้านเหมือนตามสั่งเนี้ยเหรอคะมันต้องเหลือแค่สองเมนูเนี้ย

คุณลุงเนี่ยผัดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่

ตายแล้วพ่อแล้วพ่อเข้าไปตั้งแต่กี่โมง

แล้วถ้าพ่ออยากเข้าห้องน้ำพ่อทำไงอะ
น้อยมากความเคยชินความเคยชิน
สาเหตุที่ลุงวัญชัยต้องปีนเข้าปีนออกแบบนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เป็นเตาไฟหรอกนะครับ
แต่เป็นอ่างปูนที่เอาไว้ล้างจานเลยทำให้ไม่มีทางเข้าออกนั่นเอง
ซึ่งลุงวัญชัยก็จะอยู่ในนี้ทั้งวันจนกระทั่งร้านปิด
โดยทั้งความร้อนและกำลังที่ใช้ก็จะทำให้ร่างกายรับภาระหนักมาก
จนบางครั้งก็ไม่ไหวอยู่เหมือนกันล่ะครับ
เคยมีแบบประสบการณ์ที่ว่าแบบ

จนวูบไปเลยเหรอ ค่ะ

ไม่แล้วแกก็ไม่ได้นั่งด้วยไงมันทำทั้งวันเลยอะ

แล้วค่ะแต่ทำไม่ได้รสชาติไม่เหมือน

แล้วลูกหลานล่ะ ลูกหลานที่ดูอยู่ทุกวันนี้พอพอผัดได้ไหมคะ ยัง ก็ยังค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปนั่งรอเมนูกัน
ก็ยัง

กะเพราไก่ไก่กะเพราเรียกอะไรก็ได้แต่รู้ว่าอร่อยมาก
นี่เนื้อไก่นุ่มมากพี่โอ๊ค

หอมอะ ของพี่เป็นไก่กระเทียม มันไม่ได้เห็นกระเทียมนะ แต่มีกลิ่น
กระเทียม กลิ่นกระเทียมนี่คือชัดเลยแล้วก็พอใส่น้ำปลาพริกเข้าไป

เดี๋ยวแล้วเจอกันยังไงนี่อ่อนอ่อนกันตั้งสิบปีเลยนะ
เพราะเราเป็นช่างเสริมสวยอยู่ตรงนี้ แล้วเขาขายของอยู่ข้างนอก อ๋ออ๋อ

นี่คืออยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว

สิบเก้า สิบเก้า ตอนนี้เจ็ดสิบเก้าหกสิบปีพี่เอิร์ธ
เราขายของอยู่ที่นี่มา
สิบหกปี สี่สิบหก ปีที่ ขาย ด้วยกันมา สี่สิบหกปีที่ สี่สิบหกปี

อายุเยอะแล้วก็มีปัญหาสุขภาพเนอะ

เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากเดินไปไหนก็เหนื่อยมาก

แต่ด้วยความขยันของคุณป้าเปรมจิต

จนลูกต่างก็เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพ

แฟนก็ให้หยุดให้หยุดไม่ให้ทำ
เราก็อดไม่ได้ลงมาช่วยก็ทุกวัน

เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ไหม
ห่วงอะค่ะก็ รักด้วย

คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
ทำของไม่ทันก็ตักข้าวไม่ทัน

ใช่ ค่ะไม่ แต่เราก็ไม่คิดมากเนอะ

บอกกับคุณแม่ตรงเลยว่าแบบอยากจะพูดอะไร

เราเข้ามาช่วยคุณป้าตอนไหนคะ

มีการจัดการยังไงบ้าง
บางคนเขาก็สั่งข้ามวันมาเลย

วันหนึ่งขายได้กี่จานกี่กล่อง

นี่ค่ะ โอ้โห จริงเหรอ?

พี่จอยคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ร้านเรา
ยังคงลูกค้าได้อย่างยาวนานแบบนี้

แล้วก็แบบว่าคุยกับลูกค้าค่ะ
พี่จอยคิดว่าร้านเราเนี่ยมีเมนูสองอย่าง
สู้ร้านที่เขามีเมนูเยอะได้ยังไง

เราใช้ของแบบว่าสดใหม่ทุกวันแล้วก็ไม่ค้างคืน
แล้วไก่เรานุ่มค่ะให้เยอะด้วย
แล้วก็ปริมาณไม่ไม่น่าเกลียดอะค่ะ

ต้องบอกว่าคนที่ทำมาหากินอยู่อย่าย่อท้อ

เรายังขยันอดทนซื่อสัตว์ทำต่อไป
ยังไงคุณก็ไปได้อะเติบโตได้อะ

และมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งนั้นให้ออกมาดี

ศูนย์สองค่ะสองสองสองค่ะ

แล้วก็พี่จอยนะ ตอนลุงใส่น้ำตาลอะลุงนับไหม แต่ตอนถามเนี่ยลุงลืมแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งถามนับอยู่
อยากรู้เคล็ดลับไหมว่าทำไมพี่เอิร์ก

ไม่มีใครกินไก่กระเทียม